เกิดขึ้นกับผู้หญิงท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมเคยเจอกับอะไรแบบนี้ไหมคะ
แต่เราไปหาคำตอบมาให้ด้วยนะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไปเช่าห้องค่ะ
อยู่ดีได้ยินเสียงเหมือนเสียงสวดมนต์
แต่เสียงมันมาจากไหนรู้ไหมคะจากรูปลั๊กไฟที่อยู่ฝาห้อง
เสียงมาจากรูปลั๊กไฟ มันมีเสียงออกมาได้ด้วยเหรอคะ เหรอ

เนี่ยค่ะรูปลั๊กไฟที่ฝาห้องอะฝาบ้านเนี่ย
มีเสียงสวดมนต์ออกมาจากรูตรงนี้
เจ้าของคลิปคือคุณอีฟแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ
เธอไปเช่าห้องอยู่ที่จังหวัดตราด
แล้วก็ได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ
แล้วมันมาจากรูปลั๊กไฟอะค่ะ
เธอก็เลยงงเธอเลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอามาโพสต์
บอกว่านี่คือห้องเช่ารายวัน
ได้ยินเสียงแบบนี้เธอก็แอบจะหลอนเหมือนกัน
คนที่เห็นคลิปนี้ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ก็บอกว่าเสียงจากข้างห้องหรือเปล่า
บางทีห้องเช่าฝาก็จะบาง
มันเลยลอดมาลอดรูปลั๊กไฟมา
บางคนบอกว่าอุ๊ยเสียงสวดมนต์ที่ได้ยินคือเสียงสวดสำหรับงานศพ
มันไม่ใช่สวดงานมงคลหรือว่าสวดมนต์ก่อนนอน
ข้างห้องเขาจะสวดแบบนี้ทำไม ใช่

เราหาคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ออสค่ะ

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์บอกว่า

มันน่าจะมาจากท่อสายไฟ
โครงสร้างของห้องเช่าจะวางท่อสายไฟเชื่อมติดต่อกัน
มันก็เป็นไปได้ว่าหนึ่งในห้องเช่าที่ตึกนั้นน่ะ
เปิดบทสวดมนต์แล้วคลื่นแทรกคลื่นเสียง

มันก็โผล่ออกมาจากรูปลั๊กไฟ
ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้
ห้องนี้เป็นห้องเช่ารายวันนะครับ
ของท่อสายไฟทุกอย่างเนี่ยมันจะไปรวมอยู่ที่ที่เดียว
นะครับซึ่งน่าจะ
มีการทำพิธีสวดพระในจุดใดจุดหนึ่ง

นะครับเพราะฉะนั้นเงี่ยหูฟังนี่จะได้ยินชัดเจนเลย
อันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับห้องเช่ารายวัน
หรือว่าห้องพักในคอนโดหรืออะไรต่างนะครับ
ที่มีระบบท่อ service ถึงกันทุกห้องนะครับ
สามารถฟังกันได้นะชัดเจนนะฮะแล้วก็หลายคนที่อยู่ห้องเช่ารายวันเนี่ยลองเงี่ยหูฟังเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆห้องด้วยซ้ำนะครับ